ย้ายผู้บังคับการจังหวัดกาญจนบุรี
มาช่วยราชการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นการชั่วคราว
เนื่องจากว่า ท่านไปยุ่งเกี่ยวกับคดีหวยสามสิบล้านที่จังหวัดกาญ
ข้อคอรหาตามมามากมาย ทำให้เจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในขณะนี้
มีความอึดอัดใจ จึงขอให้ท่านเนี่ย
มาช่วยราชการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นการชั่วคราว นะครับ
เพื่อให้เขาคลี่คลายคดีนี้ให้สำเร็จแล้วก็ด้วยความรวดเร็ว
คือท่านเนี่ย เรียกหมวดจรูนไปที่บ้านนะครับ
แล้วลักษณะแบบนี้มัน พฤติการแบบนี้มันไม่เหมาะสมนะครับ
ทำให้เกิดข้อกล่าวหาตามมา ที่สำคัญคือมันมีการใช้อำนาจรัฐนะครับ
ในช่วงระหว่างวันที่สองพฤศจิกาถึงวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกาเนี่ย
ในการอายัดเงินของหมวดจรูญ โดยที่ไม่มีอำนาจในการยึดอายัด
ตามปวิอาญาครับ ซึ่งอันนี้เราก็มองเห็นแล้วว่า จากตรงจุดเนี้ยในช่วงระหว่าง

สวัสดีครับ

What?

สวัสดีครับ
ถามเร็ว
สวัสดีครับ

เอกเข้าไป
อ๋อเรื่องขอให้ ท่านผบตรย้ายผู้บังคับการจังหวัดกาญจนบุรี มาช่วยราชการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นการชั่วคราว
เนื่องจากว่า ท่านไปยุ่งเกี่ยวกับคดีหวยสามสิบล้านที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วทำให้เกิดข้อครหาตามมามากมาย
ทำให้เจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในขณะนี้มีความอึดอัดใจ จึงขอให้ท่านเนี่ย มาช่วยราชการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นการชั่วคราว
เพื่อให้เขาคลี่คลายคดีนี้ให้สำเร็จแล้วก็ด้วยความรวดเร็ว
คือท่านเนี่ย เรียกหมวดจรูญไปที่บ้านนะครับ แล้วลักษณะแบบนี้มันพฤติการแบบนี้มันไม่เหมาะสมนะครับทำให้เกิดข้อกล่าวหาตามมา
ที่สำคัญคือมันมีการใช้อำนาจรัฐนะครับ ในช่วงระหว่างวันที่สองพฤศจิกาถึงวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกาเนี่ย ในการอายัดเงินของหมวดจรูญ โดยที่ไม่มีอำนาจในการยึดอายัดตามปวิอาญาครับ
ซึ่งอันนี้เราก็มองเห็นแล้วว่า จากตรงจุดเนี้ยในช่วงระหว่างวันที่สองพฤศจิกาถึงยี่สิบแปดพฤศจิกาเนี่ยมันมีการใช้อำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรมต่อต่อหมวดจรูญนะครับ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

ทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

ทางผมไปเติมเต็มให้อีกชุดหนึ่ง

เขาทำกันเป็นกระบวนการมีการแบ่งหน้าที่กันทำ
เป็นกระบวนการที่แบ่งหน้าที่กันทำเหมือนคดีครูจอมทรัพย์นะครับ
ต้องการเงินสามสิบล้าน เพราะว่าอย่าลืมว่าคดีนี้เขาสามารถอายัดเงินในบัญชีได้แล้วยี่สิบห้าล้าน
เขาเห็นตัวเงินแล้ว อยู่ที่ว่าการขับเคลื่อนของคดีนี้มากกว่าว่า
จะทำยังไงถึงจะให้สั่งฟ้องได้แล้วเอาคดีนี้ขึ้นสู่ศาล
ก็อย่างที่บอกครับว่าแบ่งหน้าที่กันทำเพราะเงินมันจำนวนมหาศาลตั้งสามสิบล้าน

ก็ตอนนี้ผู้การเป็นผู้บังคับบัญชาระดับสูงของจังหวัดถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเจ้าที่เนี่ยที่ทำงานอยู่ในขณะนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นลูกน้อง
ของท่านอยู่ในคณะกรรมการตำรวจภูธรภาคเจ็ดดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดข้อกล่าวหาตามมานะครับเพื่อความบริสุทธิ์ยุติธรรมให้ท่านมาทานกาแฟ
มันมีทั้งคลิปวิดีโอทั้งคลิปภาพคลิปเสียงมีหมดแล้วครับ
แล้วก็ไทม์ไลน์ของตัวประจักษ์พยาน

ระหว่างครูปรีชากับพยานประจักษ์พยานปากเนี้ยที่ว่ามาพบเห็นการแบ่งรัฐ
การส่งมอบลอตเตอรี่กันแล้วก็พยานปากนี้บอกว่าขอแบ่งลอตเตอรี่ได้ไหม
สองใบเนี่ยเส้นทางการเดินทางหรือไทม์ไลน์อะไรต่างๆเนี่ย
มันไม่น่าสามารถมันไม่มันไม่น่าเป็นไปได้
แล้วก็ตัวลอตเตอรี่เนี่ย ที่ครูปรีชากล่าวอ้างอะไรทั้งหมดเนี่ย
ว่าที่มาของลอตเตอรี่อะไรต่างๆเนี่ย มันก็ไม่ไม่เป็นความจริง
คือตอนนี้ต้องบอกกันว่าในส่วนของลุงจรูญเนี่ยเราไม่เข้าไปก้าวล่วงการทำงานของ
ของทีมทนายของเขาแต่ณขณะนี้เรากำลังทำความจริงให้ปรากฏว่า
คุณครูปรีชาไม่ใช่เป็นเจ้าของลอตเตอรี่ทำตกหายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ไม่มีตั้งแต่แรก แบ่งหน้าที่กันทำ ก็ลองคิดเอาแล้วกันว่าแผงลอตเตอรี่เนี่ย
นะครับเขาอ้างว่าถ่ายภาพเนี่ยเมื่อวันที่สามสิบตุลาสองห้าหกศูนย์
แล้วก็มีการส่งมอบลอตเตอรี่เนี่ย ให้ครูปรีชาวันที่สามสิบเอ็ดตุลาสองห้าหกศูนย์
ถูกไหมครับ แล้วผมถามว่าเลขดังสองหกอะ
จากเจ็ดร้อยมาขายห้าร้อยห้าสิบเป็นไปได้ยังไง
เรามีหลักฐานครบถ้วนอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ขอให้เขาทำงานก่อนวันนี้ถ้าเกิด
พยานปากหนึ่งอะ ยอมรับสารภาพนะครับ ก็น่าจะ จบแล้ว
ย้ายผู้การอย่างเดียว แต่พรุ่งนี้เนี่ยผมจะไปที่
ที่ภาคเจ็ด บ่ายสองโมงครึ่ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะสั่งไม่ฟ้องลุงจรูญแน่นอน
มีครับมี ไม่บอกดีกว่าแต่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐแล้วกัน
มีแล้ว สองคน
ไม่ผู้การเข้าไปเกี่ยวข้องตรงที่ว่าวันนั้นเรียกลุงจรูนไปที่บ้านนะครับ
คือเราไม่ได้บอกว่าผู้การผิดนะครับแต่ว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม
แค่นั้นเองแล้วมันแล้วมันเกิดข้อครหาตามมามากมายระหว่าง
ทีมทนายของของลุงจรูญเขาก็ไม่สบายใจ เพราะว่ามีผู้การเนี่ยเข้าไปเรียกลุงจรูญไปพบอะครับ
และประชาชนทั่วประเทศเนี่ยก็ไม่สบายใจที่เห็นเจ้าผู้บังคับการเนี่ย
เข้าไปมีส่วนยุ่งเกี่ยวในคดีนี้ อะไรครับ ไม่ไม่อยู่ครับไม่อยู่
ตอนนี้ยังไม่พบเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องต้องบอกตรงๆ
ผู้การคนเดียวครับ เพราะถ้าท่านมาสิบห้าวันก็จบแล้วครับ ถ้าคดีนี้มีการพิสูจน์ได้ว่าเป็นขบวนการ อ๋อ
มันมันมันพิสูจน์ได้อยู่แล้วครับ อะไรครับ
ไม่ใช่หน้าที่ผม เป็นหน้าที่ของตำรวจครับ
กับเจ้าหน้าที่ของทีมทนายความของของของลุงจรูญ
ผมมีหน้าที่คือพิสูจน์ความจริงให้เห็นว่า ครูปรีชาไม่ใช่เป็นเจ้าของ
ไม่ได้รู้จักกันและไม่เคยคุยกันด้วยแล้วก็ไม่เคยคุยทั้งสองฝ่าย
แต่วันนี้บอกครูปรีชานะครับว่าเหลือเวลาอีกแค่ สี่สิบแปด ชั่วโมง
เราลงพื้นที่มาตั้งแต่วันที่สี่มกรา นะครับใช้ชุดสืบสวนของทางชมรมเนี่ยสี่ชุด นะครับ
อันการเก็บข้อมูลหลักฐานทั้งหมดเนี่ยไทม์ไลน์มันบอกหมด
ถูกต้อง ใช่ครับ จริงๆเราพบความผิดปกติตั้งแต่สองถึง ถึงยี่สิบแปดพฤศจิกาแล้วล่ะ
แต่ว่าเราจะดูว่าไทม์ไลน์มันจะเป็นยังไงต่อไปแล้วก็เก็บข้อมูลมาตลอด
จนกระทั่งเราคิดว่าเรื่องนี้ถ้ายังปล่อยให้ยืดเยื้อแบบนี้ มันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อสังคม
และจะทำให้ทำให้มิจฉาชีพเนี่ย เกิดการลอกเลียนแบบ แล้วก็ทำให้คนที่ซื้อลอตเตอรี่โดยบริสุทธิ์เนี่ย

เป็นพยานที่แม่ค้าหามา จึงเป็นประจักษ์พยานสำคัญ
แล้วเรามั่นใจว่าพยานปากเนี่ย ไม่ใช่เป็นพยานที่เห็นเหตุการณ์จริง
ใช่แล้วก็ขอแบ่งลอตเตอรี่สองใบ จากครูปรีชา
วันนี้ถ้าเขายอมพูดความจริง
เราเชื่อว่าทุกอย่างก็เหมือนจอมทรัพย์
ศาสตรี
ทุกเวลาบรรยาย
บาร์ด

โปรดติดตามตอนต่อไป
ที่ไหนมา
โปรดติดตามต่อไป